ครับยังอยู่ที่เรื่องของมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเป็นสายแว้น
อันนี้ไม่อยากให้เอาเยี่ยงอย่างอยากจะโชว์เก๋า
ยกล้อกลางถนนวัยรุ่นบอกว่า

กลิ้งโคโลโคโลไปเลยครับเด็กแว้นเนี่ยหงายเงิบล
กลิ้งไม่เป็นท่าครับล้มแบบเจ็บยังดีนะครับ
ที่รถเก๋งคันที่ตามมาเนี่ย เบรกทัน ค่ะ
ไม่ฉะนั้นทับแน่เพจเฟซบุ๊คข่าวสาร

ถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ที่เจ้าของคลิปเนี่ยขับรถมาถึงบริเวณดังกล่าว
เจอรถเด็กแว้นเนี่ยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อ
ถ้าว่าแม่เสียท่าครับล้มคว่ำกลางถนน
หวิดจะโดนรถเขาทับเคราะห์ดีนะครับ
คนขับรถเก่งเนี่ยเบรกไว้ได้ทัน
คลิปนี้ก็เอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ถ้าวัยรุ่นเขาพูดอีกอะไรนะอย่าหาทำ

โชว์แบบนี้บนถนนอันตรายครับเคราะห์อาจจะไม่ดี

เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนกันด้วยเช้านี้นะคะ